สองไปล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวบ่อยครั้งต่อบ่อยครั้ง
ล่าสุดจับได้ขนังคาเขาก็ไม่ยอมรับ
คุณผู้ชมต้องใช้คำว่ากระโดดถีบตัวลอยเลย
อาจจะเป็นภาพที่หนักไปหน่อย
นี่ฮะก็เป็นภาพวินาทีที่กลุ่มคนขี่รถตุ๊กนะฮะแล้วก็รถจักรยานยนต์รับจ้างหลายคนนะนี่เดี๋ยวดูจังหวะนี้คุณผู้ชมต้องต้องขออภัยนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นภาพที่แรงหน่อยคือทั้งตุ๊กตุ๊กทั้งวินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยนะฮะแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาเป็นผู้ผู้เสียหายนะ
ทำลายไปด้วย นอกจากนั้นในคลิปก็มีการระบุด้วยว่าผู้ต้องหารายนี้เคยก่อเหตุล้วงกระเป๋าและขโมยโทรศัพท์ของนักท่องเที่ยวมาแล้วหลายครั้ง
แล้วก็ยังไปก่อเหตุซ้ำอีกจนถูกกลุ่มพลเมืองดีช่วยกันจับกลุ่มเอาไว้ได้ในวันนี้
มีพยานหลายคนเห็นเหตุการณ์ก่อนจะส่งให้กับตำรวจดำเนินคดีดำเนินการต่อไป
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆทั้งสถานบันเทิงยามราตรีของภูเก็ตต่างๆแล้วก็ริมหาดเนี่ย
มักจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้บ่อยครั้ง โดยกลุ่มมิจฉาชีพจะแอบแฝงอยู่เข้าไปนะฮะโดยกลุ่มนี้มักจะอาศัยช่วงเวลาหลังเลิกจากสถานบันเทิง เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะเมาแล้ว
เริ่มเมาเริ่มไม่ได้มีการระวังข้าวของไม่ได้มีการระวังตัวแล้วก็จะมีการเมาเมาเดินกลับห้องบางทีก็เข้าไปแซะไปคุยอาสาไปส่งบ้างไปนัวเนียบ้างหรือหลอกให้มีความสัมพันธ์กันบ้าง
ก่อนอาศัยจังหวะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาเมาเนี่ยแหละขโมยทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็ทรัพย์สินของเขาแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับนักท่องเที่ยวสุดท้ายมันลามมาเป็นเรื่องของชื่อเสียงของป่าตองของภูเก็ตรวมทั้งของประเทศไทยด้วยเพราะว่าบางทีมาแล้วเนี่ยเขาก็ไป โพสต์ไปเล่าต่อให้กับต่างชาติฟังว่าเขามาแล้วเนี่ยเขาถูกขโมยขออืม ง แล้วบางทีมันก็ส่งผลเขาอาจจะไม่กลับมาอีกก็ได้ อืม เออถูกต้อง ถูกต้อง ครับ อืมยิ่งตอนนี้นะ เรายิ่งมีปัญหาวิกฤตการท่องเที่ยวทางภาคใต้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยหรือว่า อุบัติเหตุอะไร คนไทย
กันก็ร่วมด้วยช่วยกันรักษาชื่อเสียงรักษาภาพลักษณ์กันด้วยนะคะ